เตือนกันคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะยื่นภาษีแบบออนไลน์นะ
แต่แบบกระดาษเนี่ยหมดเขตไปแล้วส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับ
ใครจะไปเล่นสงกรานที่ถนนสีลมแล้วเอ๊ะปีก่อนๆเขามีการปิดถนนกัน
ปีนี้จะมีหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ใครที่มีเงินได้มีหน้าที่ต้องยื่นแบบภาษีชำระประจำปีนะครับ
คุณผู้ชมต้องย้ำเตือนกันโดยกรมสรรพากรเปิดให้ผู้มีเงินได้บุคคลธรรมดา
ยื่นแบบภงดเก้าสิบหรือ เก้าสิบเอ็ด เพื่อชำระภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ สอง ช่องทาง
ยื่นแบบกระดาษที่สำนักงานสรรพากรทั่วประเทศอันนี้สิ้นสุดไปแล้วเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ยื่นได้ถึงวันนี้เท่านั้น สิบ เมษายนเป็นวันสุดท้าย
ซึ่งหากคุณต้องชำระภาษีเพิ่มก็ชำระผ่านแอปเป๋าตังผ่านฟังก์ชันเป๋าตังเปได้ด้วยนะครับ
ถ้ามีเงินได้ก็ต้องชำระภาษีกันด้วยนะครับ
ส่วนใครเตรียมตัวไปเล่นน้ำสงกรานที่ถนนสีลมอาจจะต้องผิดหวังนะคุณผู้ชม
เพราะทางสำนักงานเขตบางรักเขาโพสต์ลงเพจสำนักงานเขตบางรักว่าจะไม่มีการ ปิดถนนสีลม
เพื่อจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ครับแต่เขาก็จะจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจและประสานตำรวจมาดูแลความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวตลอดเทศกาลแล้วเขาก็แนะนำมันด้วยนะ
ให้ไปเล่นน้ำสงกรานได้ตามจุดต่างๆเช่นสงกรานลานคนเมืองก็ได้
หรือสามารถจะติดตามจุดเล่นน้ำได้
ถึงแม้ว่าจะปิดถนนสีลมให้เล่นน้ำแต่ในซอยต่างๆก็ยังคงเล่นน้ำกันได้นะครับ
และเรื่องนี้ครับมีช่องทางหาเงินมาบอกกัน
โดยทางสืบนครบาลใช้กระแสเพลงอ่านี่กำลังดังเลยธาตุทองซาวของยังโอม
แล้วก็มีเพลงท่อนหนึ่งที่ร้องว่าอีกี้นั้นเป็นสก๊อยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตเนี่ยฮะ
เอามาโพสต์ไว้บอกดึกๆเห็นน้องกี้ไปแว้นกับผู้ใหม่ที่ไหนแจ้งเบาะแสกันได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าครับ
คือเขาอยากจะให้แจ้งเบาะแสเด็กแว้น ก็จะได้รับค่าแจ้งเบาะแสรายละ สามพัน บาทเลยนะคุณผู้ชม
นี่แหละฮะอีกหนึ่งช่องทางทำเงินครับ